ค่ะซึ่งเป็นเลือดอีสานเหมือนกันแล้วก็เป็นลูกที่กระตันอยู่
เช่นเดียวกันสำหรับพี่ก้องห้วยไร่คุณผู้ชมเมื่อกี้โตโน่เตรียมที่จะซื้อเพชรให้คุณแม่
หนึ่งแสนบาทค่ะเหตุเพราะว่าคุณพ่อ
เลิกบุหรี่ได้ คือเอาจริงๆนะดิฉันเคยถามเพื่อนหรือว่าคนรู้จักหลายๆคนที่เคยสูบบุหรี่มาเขาบอกว่าบุหรี่เนี่ยเลิกยาก ถูกต้องเขาบอกว่ายาก มาก ใช่ อย่างคุณพ่อของคุณก้องห้วยไร่เนี่ย เลิกได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามีแรงจูงใจกับเงินก้อนแสนนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ค่ะมันยากเย็นไหม แต่ต้องเลิกได้ นะเพื่อ สุขภาพที่ดีของตัวเองค่ะ
จึงสามารถเลิกบุหรี่ได้สำหรับคุณพ่ออุดมยอดจำปา ซึ่งสามารถเลิกบุหรี่ได้สำเร็จจริงๆค่ะ
หลังจากที่เป็นสิงอมควันมาตลอดชีวิตโดยผู้จัดการส่วนตัวของคุณก้องห้วยไร่นะคะ
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าเป็นสิ่งเดียวที่พี่ก้องเนี่ย
อ้อนวอนคุณพ่อมาโดยตลอดเลยเพราะอยากให้ท่านมีลมหายใจ
อยู่ให้เขาดูแลไปนานนานซึ่งสามารถเลิกสูบมาได้แล้วกว่าสองเดือนนะคะ
คุณพ่ออุดมก็รับเงินไปแล้วกลับไปสูบไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะ
และฝากไปถึงทุกครอบครัวด้วยนะคะว่าแม้จะไม่มีเงินรางวัลเป็นของขวัญที่เอาชนะใจตัวเองได้
แต่หากเราลดละเลิกสูบบุหรี่ได้ก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงกลับคืนมา
เป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับร่างกายนั่นเองเอออันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะคะ
สำหรับคนที่อยากจะดูดบุหรี่จริงแล้วเนี่ยอย่างคุณก้องเนี่ยเขาก็ออกบายออกกลยุทธ์ว่า
ถ้าคุณพ่อเลิกได้ก็จะให้เงินก้อนเป็นเงินแสนแต่จริงแล้วสิ่งที่คุณพ่อจะได้รับเนี่ย
มันคือสุขภาพที่ดีตอบแทนมาเป็นของรางวัลให้ชีวิตคุณพ่อนั่นเอง
ได้ได้แค่ตัวคุณพ่อเองนะคนรอบข้างก็จะพลอยสุขภาพดีกันไปด้วย
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาแบบสิงบุหรี่มือสอง
จริงเราไม่ดูดเนี่ยแต่ถ้าไปยืนใกล้กับคนที่เขาดูดบุหรี่เนี่ยก็อันตรายไม่แพ้กัน
เคนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะเลิกบุหรี่ทุกคนเลยนะคะ